ที่นครพนมนี่ก็ได้รับผลกระทบเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ
ในช่วงนี้ที่ตำบลชัยบุรีอำเภอท่าอุเทน

เพราะว่ามีน้ำกัดซะตลิ่งนะครับ
ทำให้บ้านเรือนอายุกว่าสองร้อยปีก็พังเสียหายไปด้วยนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
รายงานมาจากจังหวัดนครพนมครับ ตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับที่อำเภอเมืองนครพนมนั้นยังคงมีฝนตกโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ยังคงถือว่าสถานการณ์นั้นยังไม่หนักเท่าไหร่นะครับและก็ในส่วนของตำบลชัยบุรีนะครับที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนั้นชาวบ้านทหารและก็ฝ่ายปกครองได้รวมกันที่จะนำกระสอบทรายไปถมบริเวณที่มีดินสไลด์ลงไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
กันไม่ให้ดินสไลด์เพิ่มเติมครับ ทหารฝ่ายปกครองและชาวบ้านในพื้นที่ชายบุรี
ตำบลชายบุรีอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
กำลังช่วยกันกรอกกระสอบทรายเพื่อนำไปถมบริเวณที่ตลิ่งซุด
ข้างบ้านโบราณอายุกว่าสองร้อยปี
ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์พายุฝนถล่มอย่างหนัก
ติดต่อกันนานหลายวันตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
นายเฉลิมชัยเจริญขันเจ้าของบ้านหลังดังกล่าว
เปิดเผยว่าบ้านเริ่มซุดตั้งแต่วันเสาร์ที่สิบสี่กรกฎาคม
และค่อยพังลงกระทั่งถึงวันจันทร์ที่สิบหกช่วงสี่โมง
บ้านที่มีขนาดสามห้องใหญ่นะครับก็ได้พังลงสองห้อง
โดยห้องที่พังลงสองห้องนั้นยื่นไปตรงบริเวณแม่น้ำสงครามนะครับ
คือแม่น้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขงโดยขณะนั้นเขารู้สึกตกใจ
เพราะเป็นบ้านเก่าแก่ที่อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่นะครับ
โดยส่วนตัวนะครับเขามองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นน่าจะมาจากสาเหตุ
ที่น้ำเปลี่ยนทิศหลังจากภาครัฐนั้นได้สร้างเขื่อนถาวรบริเวณฝั่งตรงข้ามบ้านครับ
มันมีการสร้างเขื่อนสร้างเขาเรียกว่าเขื่อนเขื่อนหิน

การสร้างเขื่อนก็คือมันทำให้ทางน้ำมันเปลี่ยน
ซึ่งตรงนี้ไม่เคยเกิดขึ้น
อยู่กันมาสี่สิบห้าสิบปีไม่เคยไม่เคยเกิดเหตุดินตลิ่งพัง
ก็พอมีเขื่อนตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ทางน้ำมันเปลี่ยนมันก็เลยพุ่งมาทางนี้
ซึ่งเราก็ไม่คิดว่ามันจะเร็ว
แล้วด้วยสถานการณ์ของดินฟ้าอากาศ
ซึ่งปีนี้น้ำมันมาเร็วมาก

แต่ปีนี้แม่น้ำขึ้นสูงฝนตก
ประหลัดอาวุโสบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นนะครับ
จะทำการนำกระสอบทรายไปถมบริเวณที่ตลิ่งพังก่อน
เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นอีก
และจะเร่งสร้างเขื่อนในฝั่งที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ครับ
ในการที่เราสร้างเขื่อนในอนาคตเนี่ย

บ้านที่มีโฉนดตรงนี้เขาก็จะสามารถใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์
มาเข้ามาปลูกบ้านในตรงนั้นได้เหมือนเดิมนะครับ
อันนี้เราไม่ได้หมายความว่าเราสร้างเสร็จ

เพราะว่าที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ดินของเขาอยู่แล้วนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนนั้นนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านได้มาก็คือ

ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านที่ต่างพากันนำอาหารมาแจกจ่ายให้กับทหาร
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและก็ชาวบ้านจิตอาสา
ได้รับประทานอาหารช่วงเที่ยงกันนะครับ
ถือเป็นบรรยากาศที่หาชมได้ยากในสถานการณ์ปัจจุบัน
และนี่ถือเป็นเสน่ห์ของชาวบ้านที่ยังคงมีให้เห็น
และความสมัครสมาธิสามัคคีของชาวบ้านยังคงมีอยู่ในพื้นที่นี้ครับ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครพนมนั้นนะครับ
ล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศพื้นที่
ภัยพิบัติทั้งหมดเจ็ดอำเภอนะครับ
แล้วก็ที่อำเภอท่าอุเทนตำบลชัยบุรีนั้น
อาจจะได้รับผลกระทบมากที่สุด
เพราะว่ามีบ้านเรือนของราศดรนั้นพังไปสามหลังนะครับ

และก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครพนมครับ

รายงานจากอำเภอเมืองนครพนมครับ